ใครที่ได้รับสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่

แต่ถ้าเช้าวันนี้ใครจะไปซื้อไข่ไก่แม่

ติดตามในเช้านี้ต้องรู้
เรื่องแรกไปดูตลาดไข่ไก่กันก่อนเลยครับเพราะว่ามีเรื่องสะเทือนกระเป๋าสตางค์หลังจากเครือข่ายสหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่สี่แห่งครับทั้งที่แปดริ้วชลบุรีเชียงใหม่ลำพูนแล้วก็ลุ่มแม่น้ำน้อยออกประกาศแจ้งสมาชิกปรับขึ้นราคาไข่ไก่คละหน้าฟาร์มอีกฟองละยี่สิบสตางค์ครับหรือเทียบเท่ากับแผงละสามสิบบาทซึ่งนั่นจะทำให้ราคาขายไข่ไก่จากเดิม
สามบาทยี่สิบสตางค์เพิ่มเป็นสามบาทสี่สิบสตางค์ครับโดยราคาใหม่นี้เนี่ยมีผลปรับขึ้นตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ ส่วนคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต้องรู้เลยครับเพราะว่าในบัตรใบนี้จะได้รับการช่วยเหลือบรรเทาค่าไฟฟ้าวงเงินสามร้อยสิบห้าบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนหากใช้เกินเนี่ยผู้ใช้จ่ายจะต้องจ่ายเองทั้งหมดและค่าน้ำประปาวงเงินหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนต่อเดือน
แต่ถ้าใช้น้ำเกิน สามร้อยสิบห้า บาทผู้ใช้ต้องจ่ายเองทั้งหมดเหมือนกันครับแต่เพื่อให้ได้สิทธิ์ช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำเป็นจะต้องไปลงทะเบียนกับหน่วยงานเพื่อขอรับสิทธินะครับตั้งแต่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาเป็นต้นไปทั้งที่การไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานกองทัพ

ค่าก๊าซ แอล พี จี ที่อยู่ในระดับสูงครับแล้วก็ลดภาระค่าครองชีพสำหรับผู้มีรายได้น้อยซึ่งปัจจุบันก๊าซหุงต้มถังแบบสิบห้ากิโลกรัมเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบสาม บาทต่อถังครับ